กินเห็ดก็ได้ เห็ดเนี่ยที่บอกเลยว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ก็ดี
แต่เขามาทำเป็นเมนูน่ากินมากเลยค่ะ
อะไรอะคุณชิสา มันใช่เห็ดเหรอ เห็ดเหรอ
นี่แหละค่ะคือเห็ดที่ที่ฉันจะนำเสนอในวันนี้

มันคือเห็ดผอยหรือชาวบ้านภาคกลางเรียกว่าเห็ดฝอย
หรือถ้าเรียกแบบง่ายเลยตามรูปร่างของมัน

ฝอยพอ เอาฝอยก็พอค่ะไม่หยอย
ฝอยคุณเรียกหมูหยอยไหมล่ะ เป็นฝอย ก็มันดู

เห็ดชนิดนี้หลายคนที่ไม่เคยรู้จักถูกไหมไม่เคยเห็นนะ
ลักษณะมันเหมือนรากไม้เป็นฝอยขึ้นตามหน่อไม้หรือว่าป่าไผ่
ส่วนลักษณะเนื้อสัมผัสเป็นไง อืม
เขาบอกเหมือนเนื้อไก่เออเหมือนเนื้อไก่ฉีก ไก่ฉีก ใช่ไหม เนื้อไก่ฉีก
เขานำเห็ดฝอยมาทำหมกเห็ดฝอยค่ะ
ขั้นตอนไม่ยากเริ่มเอาเห็ดมาก่อนล้างทำความสะอาดให้สะอาด
จากนั้นก็ไปใส่ในใบตองเอาตะไคร้ทุบใส่ไป
โรยเกลือเล็กน้อยแล้วก็ห่อด้วยใบตองหลายชั้นค่ะ
เพื่อให้มันหอมนะแล้วก็เอาขึ้นเตาไฟได้เลย
ปนกิจมันซะเลย เผาก็พอค่ะ
แค่นี้เองแล้วก็รอสุกเท่านั้นเองคุณก็ได้หมกเห็ดฝอยรสชาติกลมกล่อม
คือเค็มเกลือนิดหน่อยได้ความหอมจากตะไคร้
แล้วก็รสชาติหนึบแล้วก็ความหวานจากตัวเห็ดเอง
บอกเลยว่าหาทานยากนะหรือแทบจะหาทานไม่ได้เลย
ซึ่งทางเจ้าของช่องเขาบอกว่ากว่าสี่สิบปีมาแล้วสามสิบปีมาแล้วที่ไม่ได้ทานเมนู
นะคะ มันดันสิเอา มันหาทานยากอยู่นะ

หน้าตาแบบนี้ไม่เคยเห็นแบบอย่างนี้เลย
เอออะไว้เดี๋ยวเราจะนำเสนอในครั้งต่อไปว่าเห็ดฝอยมีที่มาอย่างไรเกิดที่ไหนจะหาทานได้อย่างไร

ย่อยเหมือนหมูฝอยไหม

เห็ดย้อยไม่เอา เห็ดฝอยนะคะฝอยพอฝอย